สถานการณ์โควิดฮะโอมิครอนไทยแตะใกล้จะ สองพัน รายแล้วครับ

คือถ้าเป็นภาวะเศรษฐกิจขึ้นขนาดนี้จะดีใจมาก
แต่พอเป็นโควิดโอมิครอนตายลำบากแล้วฮะ

ติด สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายตาย สิบสอง คน
นี่คือตัวเลขของวันที่สองคือเมื่อวานนี้ฮะ
ส่วนตัวเลขของโอมิครอนทะลุเท่าไหร่แล้ว หนึ่ง พัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายแล้วฮะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายเป็นการติดจากต่างประเทศเนี่ยเจ็ดร้อยหนึ่ง พัน ค่ะ
รายติดในประเทศจะแซงอยู่แล้วอะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองราย ดูแลรับรองวันพรุ่งนี้ แซงแน่นอน เนี่ย ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้ แซงแน่นอน
และสามจังหวัดที่เจอหนักสุดก็คือ
คลัสเตอร์ของกรุงเทพมหานครสามร้อยเก้าสิบห้าราย
กาลสินเนี่ยคลัสเตอร์กาลสินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าราย
ชนบุรีนี่น้องใหม่มาแรง

ร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย

อุบล อุบลราชธานีจะฝากไว้ก่อนนะฮะ
แต่หากสถานการณ์ยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่
กระทรวงสาธารณสุขจะมีการพิจารณามาตรการใหม่
เดิมทีบอกไว้ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ไม่แน่แล้ว ไม่แน่แล้ว แต่อาจจะเปลี่ยนใจได้นี่
เดี๋ยวจะมีการคุยกันภายในกระทรวงสาธารณสุขก่อน
แล้วเดี๋ยวจะส่งให้สอบคอชุดใหญ่เคาะอีกทีวันศุกร์นี้
น่ากังวลนะตอนแรกเนี่ยกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ
โอมิครอนตอนนี้ชนบุรีแซงเรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ชลบุรีเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยโอมิครอนนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสอง
อันนี้ตัวเลขล่าสุดใช่ไหมตัวเลขล่าสุดแซงกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และอย่างที่บอกไว้ฝากไว้ได้อ้อมใจไม่ใช่กาลสินนะ
ไม่ใช่คลัสเตอร์กาลสินที่เราตกอกตกใจกับคลัสเตอร์สถานบันเทิง
เป็นร้านอาหารกึ่งผับแต่ว่ารอบนี้เป็นคลัสเตอร์เอกมัย
แปดเจ็ด อ้าว เอกมัยแล้วไปอยู่อุบลแล้วได้ไงอะ ร้านชื่อเอกมัยสี่แปดเจ็ดฮะเป็นร้านอาหารกึ่งผับอีกแล้ว อืม เป็นร้านที่นู่น ครับ
กึ่งผับอีกแล้วครับ และเจอรอบนี้เนี่ยห้าร้อยสามสิบห้าราย ติดเชื้อเหรอ
ใช่ใน ห้าร้อยสามสิบห้า รายเนี่ยเจอแล้วที่ติดเป็นโอมิครอนอย่างน้อย สิบสอง ราย
ทำไมใช้คำว่าอย่างน้อยยังตรวจไม่จบถ้าตรวจจบอาจจะเจอหนักกว่านี้
ต้องไปถอดรหัสพันธุกรรมก่อน อันตรายมากและติดหนึ่งสะพึงร้อย
ติดหนึ่งสะพึงร้อยแปลว่าอะไรห้าร้อยสามสิบห้ารายที่ว่านี้ติดไปทั่วอำเภอเมืองอุบลราชธานี
และข้ามแม่น้ำไปไปที่วารินชำราบอีกต่างหากโอ้โห เหตุการณ์นี้สะพรึงไปทั่วเลยนะครับ อืม
นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดของสถานการณ์โควิดภาพรวมและสถานการณ์โควิดกลายพันธ
ชื่อว่าโอมิครอนเราใกล้จะแตะ สองพัน รายแล้วครับ
แล้วจะบอกว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีสั่งแล้วนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งต่างเหล่านี้มันสะท้อนว่าโอมิครอนน่าจะระบาดหนักจริง

ค่ะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนใจได้
รอดูวันศุกร์นี้ ค่ะทีนี้มาดูที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยเราใช้คำว่าเจ็ดวันอันตราย
วันอันตรายนับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาถึง สอง มกราคมปรากฏว่าชัยภูมิ
คนติดโอมิครอนไปแล้ว ยี่สิบสอง ราย

นายแพทย์วัชิระบทพิบูลเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิ

ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ห้า วัน
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเรื่อยไปจนถึง สอง มกราคม
พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุโอมิครอนแล้ว ยี่สิบสอง ราย
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะกระจายอยู่ในเก้าอำเภอด้วยกันนะคะ
ถ้าไปดูตัวเลขผู้ป่วยโควิดสะสมจังหวัดชายภูมิ
จนถึงเมื่อวานเนี่ยนะคะยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า รายอ๋อสัดส่วนใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยโอเค

เสียชีวิตไปแล้ว๑๓๑รายด้วยกันนะคะ
แต่เอาล่ะพูดถึงสถานการณ์โดยรวมของจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ตอนนี้สสจจังหวัดบอกว่ายังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ทางจังหวัดก็เลยประกาศให้หยุดเรียนแบบออนไซต์อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชัยภูมิ

ถ้าไปดูขอนแก่นนะคะขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ยคืนวันที่หนึ่งมกราคมคืนเดียวนะคะ
มีผู้ติดเชื้อโควิด สองร้อยสามสิบสอง ราย
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นคุณสมศักดิ์จังตระกูลก็เลยมีคำสั่งค่ะ
ให้โรงเรียนสถานศึกษาทุกระดับทุกสังกัด
พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งทุกสังกัด
ปิดการเรียนก็คือไม่ให้เรียนออนไซต์นะคะ ครับ
เรียนออนไลน์ไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคม

เสาร์ที่สองของเดือนมกราก็คือเสาร์ที่แปดมกราคมสองพันห้า

กิจกรรมวันเด็กขอความร่วมมืองดไปแล้วนะคะ
อดคล้องกับเชียงใหม่เชียงใหม่ก็เหมือนกันค่ะ
เชียงใหม่เนี่ยสสจจังหวัด
มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะข้อกังวลต่อสายพันธุโอมิครอน

เชียงใหม่มีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่ง
งดการเรียนการสอนแบบออนไซต์

งดจัดกิจกรรมวันเด็กไปแล้วนะคะ

ต้องไปทำงานที่หน่วยงานจริง

ว่าโอมิครอนมันระบาดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะ

มาดูพระเอกสำคัญ
ที่จะสามารถหยุดยั้งเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าได้
ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตามก็คือวัคซีนนะคะ
ดูวัคซีนหน่อยอุ้ยตายแล้วใจแป้วเลยอะ

มกราฉีดได้หนึ่งหมื่นกับหกสิบเอ็ดโดส
ยอดนี้มาประมาณสองวันแล้วนะหมื่นใช่ค่ะ

ภาพรวมโฟกัสไปที่เข็มสองแล้วก็เข็มสามนะคะ
ตอนนี้เข็มสองก็ยังไม่ถึงห้าสิบล้านโดส

ก็ต้องไปให้ถึง ห้าสิบ ล้านโดสนะคะ
ส่วนเข็มสามตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า รายนะคะ
ก็ต้องเร่งมือกันหน่อยเร่งมือกันหน่อย
เพราะว่าโอมิคอนมันไล่หลังเรามาแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันหนักมากเนี่ย
ถึงขั้นต้องมีเรื่องของล็อกดาวน์ประเทศหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ซอกมุมไหนของโลก
จะไกลแค่ไหนหนีโควิดไม่พ้นจริง